ไปดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่
แถวเขตปฐุมวันกันหน่อยสุดท้ายโดนไฟไหม้ไปสามสิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนไร้ที่อยู่แต่ว่าผู้ว่ากรุงเทพก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ใช่ค่ะ ท่านก็ลงพื้นที่ไปล่าสุดก็สั่งการให้หาที่พักชั่วคราวที่อยู่ที่กินไปก่อน
ใช่เพราะว่าจริงตอนที่พอเกิดเหตุเนี่ยท่านก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเลยนะ อ่า
เยี่ยมคนที่ไม่มีที่อยู่นั่นแหละนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันคุมยากมันคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบ้านไม้ติดติดกันในชุมชน
มันก็เลยไหม้แล้วก็ลุกลามกันไปนะครับ
เหตุการณ์นี้สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดขึ้นในชุมชน
บ่อนไก่ซอยปลูกจิตถนนพระรามสี่แขวงลุมพินีเขตปฐุมวันกรุงเทพ
โอ้โหตอนเช้าคนเห็นกลุ่มควันคะคุ้งไปหมดดำมืดเลยนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ดับเพลิงเอ่ยกู้ภัยเอ่ยมระดมรถฉีดน้ำไปยี่สิบคันเข้าไปดับ
แต่ว่าแน่นอนปัญหามันชุมชนแออัดรถมันจอดได้แค่บริเวณถนนด้านหน้าเท่านั้น
แล้วน้ำเองก็ไม่เพียงพอน้ำก็หมดลมก็แรงแล้วก็รถเข้าไปจุดที่เป็นต้นเพลิงไม่ได้
มันก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะยากลำบากโดยเฉพาะการลำเลียงน้ำเข้าไป
สุดท้ายใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการควบคุมเพลิง
นะฮะหลังเพลิงสงบมีบ้านของประชาชนถูกเพลิงไหม้ไปยี่สิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านหนึ่งร้อยเก้าคนไร้ที่อยู่อาศัยแล้วก็มีคนบาดเจ็บสิบสองคนจากการสำลักควัน
หกล้มจากการวิ่งหนีขนของแล้วก็ถูกไฟช็อตก็มีเหมือนกัน
อันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี่ฮะก็มีคนเข้าไปช่วย
หงทหารก็ไปจิตอาสาก็ไป

กู้ภัยก็นำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ว่ากรุงเทพก็เสร็จภารกิจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็บัญชาการเอง ส่วนเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติเองก็เดินทางกลับเข้าไป
หลังจากที่ตอนบ่ายลงพื้นที่ไปแล้วหนึ่งรอบ
พอไปถึงก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลด้านสาธารณูปโภค
ถ้าจำเป็นต้องอยู่ยาวเป็นเดือนก็เร่งจัดที่อยู่ให้ใหม่ซะ

ส่วนแนวทางการเยียวยาเบื้องต้นก็จะพยายามดูแลเรื่อง

หากเป็นเจ้าของบ้านจะได้ห้าพันบาทถ้าไปเช่าเขาอยู่ได้สามพันบาท
ใช่แล้วก็เมื่อคืนตอนที่ลงพื้นที่คือ
ตอนนี้เวลาที่คุณชัชชาติลงพื้นที่ที่ไหนเขาก็จะมีการไลฟ์ใช่ไหม
ทีนี้พอเมื่อคืนที่ไลฟ์ตอนที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยสามสิบกว่าครัวเรือน
มันมีเด็กอยู่ด้วยเด็กอยู่ด้วยประมาณยี่สิบกว่าคน
แล้วคุณคิดดูสิเด็กบางคนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เด็กนักเรียนหลายคนยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ผู้ว่านะบอกเมื่อคืนว่าให้จัดที่อาบน้ำให้หน่อย

แล้วเดี๋ยววันนี้ ยี่สิบสอง เนี่ยเดี๋ยวจะให้ตรวจหาเชื้อโควิดด้วยค่ะ

ใช่เพราะว่าจะได้มั่นใจตรงนี้จะได้ไม่กลายเป็นคลัสเตอร์
แล้วเมื่อวานนี้มีไปมีช็อตที่ไปเจอกับคุณหญิงสุดารัตน์โดยบังเอิญ
คุณหญิงสุดารัฐนี่ก็เอาข้าวกล่องมาให้กับผู้ประสบภัยทั้งหมดด้วย
แล้วก็ดูเด็กนักเรียนที่เขาไปเรียนแล้วไม่มีเสื้อผ้าด้วยเนาะ
เพราะว่ากลับมาแล้วบ้านไฟไหม้แบบนี้นะครับ
ส่วนเช้าวันนี้กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเพลิงไหม้
เพื่อไปเร่งหาต้นเพลิงแล้วก็สรุปสาเหตุ
เพราะว่าตอนนี้เพลิงมันดับสนิทไปแล้วนะฮะ
ไม่มีกลุ่มควันใดที่มันปะทุอยู่ใต้กองเพลิงและ
ให้กับผู้ที่ประสบเหตุประสบภัยทุกคน
เพื่อให้มั่นใจแล้วก็ไม่ได้กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุก็ชุลมุนวุ่นวาย
บางคนก็หนีเอาชีวิตรอดแล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ
ได้โพสต์รูปนี่คุณผู้ชม เนี่ยหัวดับเพลิงเนี่ยปลาปลาหัวแดงเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่หน้าชุมชนบ่อนไก่นั่นแหละแต่ปัญหาคือมันใช้งานไม่ได้

มันใช้งานไม่ได้คำถามทำไมมันใช้ไม่ได้
แล้วถูกเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องขออภัยต้องกล่าวถึงเพราะว่า
เขาก็ไปต่อเติมลักษณะแบบนี้ไปปูกระเบื้องเทปูนทับเอาไว้แบบ
นี้นี่ฮะแล้วคนที่โพสต์ข้อความแบบนี้ไฟไหม้ชุมชนบ่อนไก่
ปัญหาแหล่งน้ำมีหัวแดงแต่ใช้ไม่ได้เพราะความมักง่ายของคน
แต่ถ้าหัวแดงนี้ยกเลิกไปแล้วก็ควรจะเอาออกไปดีหรือเปล่า
ไม่ควรจะไว้แบบนี้ยังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบความพร้อมของประปาหัวแดงด้วย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครได้ใช้งานได้ทันท่วงที
เมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้แบบนี้ขึ้นมานะครับ
ก็คงต้องให้ท่านผู้ว่าหรือเปล่านะ
แต่เอาจริงคือพวกหัวแดงดับเพลิงแบบนี้
จริงมันอยู่ในความดูแลของหน่วยงานภาครัฐไง
แต่ทีนี้ทำไมมันถึงไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
อันนี้มันเป็นคำถามเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าประเด็นนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกัน